คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะตอนนั้นคงไม่มีใครไม่รู้จักน้องไลลาหรือว่าบางคนเรียกน้องล่าน้องล่าเนี่ยนะฮะ
โด่งดังจากเรื่องของเหนียวไก่ น้องไปซื้อข้าวเหนียวไก่เอาไว้อยู่หน้ารถออกมาเหนียวไก่หาย
อัดคลิปนี้อุ้ยเหนียวไก่หายใครมาขโมยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโด่งดังจนผู้ว่าซื้อข้าวเหนียวไก่ไปให้ร้านข้าวเหนียวไก่ให้น้องกินฟรีกันไป
ผ่านมาตอนนี้น้องโตแล้วตอนนั้นอายุสิบสี่ตอนนี้น้องอายุยี่สิบเอ็ดแต่ก็กลับมาเป็นข่าวโด่งดังอีกครั้ง
น้องไปมีแฟนล่าสุดเนี่ยฮะโดนจับข้อหามียาเสพติดและเสพยาเสพติดก็คือยาบ้า
โดนจับพร้อมกับแฟนที่นั่งอยู่ข้างเขานี่แหละคุณผู้ชมนะฮะ
นะฮะ ไลลาหรือว่าน้องล่าเนี่ยนะครับนะฮะชื่อจริงตอนนี้คือนางสาวคณิษฐาจันทร์สว่างครับ
ตอนนั้นอายุสิบสี่นะปีห้าเจ็ดโด่งดังจากเรื่องข้าวเหนียวไก่ที่หาที่บอกไปเมื่อสักครู่
ล่าสุดเธอก็โตแล้วล่ะอายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะเป็นข่าวอีกครั้งเพราะว่าล่าสุดถูกตำรวจจับ
พร้อมกับนายฤทธิกรสร้อยนวมอายุ ยี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของน้องนี่แหละครับ
นะฮะจับได้ที่บ้านพักตำบลตำมะลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะฮะ
แล้วก็จับได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวนนึงตำรวจก็นำตัวสองคนไปตรวจปัสสาวะนะฮะ
ก็พบว่ามีสารเสพติดในร่างกายปัสสาวะสีม่วงก็นำตัวไปดำเนินคดีที่สภ.เมืองสตูลครับ
ในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครองและเสพยาเสพติดนะฮะ
หลังจากที่น้องล่าหรือว่าลายลาถูกจับมาไม่ยอมพูดอะไร
แต่ยอมรับแต่เพียงว่าเขาเสพมาสักพักหนึ่งแล้วกับแฟนเขานี่แหละนะฮะ
เรื่องนี้คนเป็นแม่ช็อกเหลือเกินเสียใจเพราะไม่รู้มาก่อน
นางอุสาสัตซื่ออายุสี่สิบแปดปีเป็นแม่ของน้องล่านะฮะก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สงสารทั้งลูกสงสารทั้งยาย ยายก็เลี้ยงน้องล่ามาตั้งแต่เด็กนะฮะ ค่ะ
พอยายป่วยเป็นโรคมะเร็งกำลังรักษาอยู่พอรู้ข่าวยายร้องไห้หนักเลยทีนี้

กลัวจะซุดเอาเนี่ยคุณยายเนี่ยครับเธอก็กลัวว่ายายจะอาการซุดลงนะ
ซึ่งล่าสุดน้องล่าเองเนี่ยเพิ่งจะกลับมาที่บ้านเพิ่งมานอนกับยายได้สามคืน
แล้วก็กลับไปอยู่กับแฟนเมื่อวันที่ยี่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
คุณแม่บอกว่าคุณแม่ไม่รู้เลยนะว่าลูกไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ว่าสองสามปีก่อนเนี่ยลายลาเองหรือว่าล่าเนี่ยนะเป็นโรคซึมเศร้า
แม่ก็พาไปหาหมอไปรักษาที่โรงพยาบาล
จากนั้นหมอไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่าอ้าวไปเจอเรื่องของ เสพยา นะ
ปัสสาวะสีม่วงครับก็เลยพาน้องไปรักษา
จนกระทั่งน้องเนี่ยไปมีแฟนแล้วก็ย้ายไปอยู่กับแฟนปีครึ่งแล้วนะฮะ
แล้วก็มาทราบที่หลังอีกว่าอ้าวพอไปมีแฟนดันกลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีก
ก็ยังเตือนไปว่ามันไม่ดีไม่ดีนะพอเห็นข่าวก็ตกใจ
ไม่คิดว่าลูกจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดอีก

ไปที่โรงพยาบาลสตูนนี่แหละนะเขาบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า
เพราะว่าซึมเศร้าเอายามากินอะไรแบบนี้ใช่ไหม
สักพักนึงก็หมอนัดอีกพอหมอนัดอีกนั่นเลย
ไปตรวจเจอเหมือนกัน นั่นแหละลืมเราก็ไม่รู้
พอเจอก็นั่นแหละเขาเลยลืมเริ่มรักษาเลย
ตอนนี้ก็กินยาอยู่ต่อเนื่อง
แม่ก็บอกว่าก็เสียใจแหละที่ลูกเป็นแบบนี้แต่ก็ต้องทำใจ
ก็หวังว่าน้องจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ นะครับ ค่ะ ที่

คือปริมาณการเสพนะฮะหรือว่ายาที่พบเป็นของกลางเนี่ยมีจำนวนไม่มาก
ยังเป็นโอกาสของน้องไลลากับแฟนนะครับ
เพราะว่าผู้เสพคือผู้ป่วย
ยังมีโอกาสบำบัดรักษาแล้วกลับมาเป็นคนดีของสังคมได้นะฮะ

แต่พอเห็นข่าวแบบนี้มันก็เสียดายอนาคตไง

แต่มันแสดงให้เห็นอะไรไหมครับคุณผู้ชมฮะ
ยาเสพติดมันเข้าถึงเยาวชนได้ มากขึ้นมากขึ้นง่ายขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันอืม ค่ะ